ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะ
ระทึกจริงนะฮะตำรวจเนี่ยขับรถตามล่า
คนที่ไปวิ่งราวสร้อยคอทองคำสองบาทกลางเมืองลบบุรีมา อืม
สุดท้ายไล่ทันนะฮะแต่ไม่ยอมรับนะปฏิเสธตลอด เนาะค่ะ
แต่เจ้าหน้าที่ก็ได้ของกลาง เหรออ่าเพราะยังไงเดี๋ยวมาดูนะฮะ
เมื่อกี้ผมบีบแต่ให้เราชิดซ้ายตั้งแต่หน้าบิ๊กซีแรกแล้วทำไมเราไม่ชิด
ทำไมเราไม่ชิดเราขับหนีตั้งแต่วงเวียน ผมไม่เห็น
พูดตรงตรงเราพูดตรงตรงเรามาขับหนีมา เราขับหนีมา
มีตำรวจสามคนนะครับคุณจะเบียดตำรวจถูกต้องไหมครับ
เกือบเบียดตำรวจล้มถูกต้องไหมครับ เสพยาบ้ามานะมึงอะ
ของอยู่ไหนล่ะบอกเขาไปเลยแล้วจบจบ ไม่ได้เอามาครับ ของอยู่ไหน อ่า
ดูคือตำรวจเนี่ยที่ขี่จักรยานยนต์ไล่ตามคนร้ายที่ไปวิ่งราว
สร้อยคอทองคำของผู้เสียหายเขาเนี่ยคนร้ายขับรถหนีนะฮะ ค่ะ
แล้วขับรถเนี่ยเบียดตำรวจนี่คือแบบ คือเขาก็เกือบตายกันอะ
เขาก็เลยขึ้นใช่ไหมล่ะเบียดให้เขาจะเบียดเขาล้มจนเขามีสิทธิ์บาดเจ็บถึงตายได้อะ
นี่นี่ตอนที่เขาขี่รถไล่ล่ากันตำรวจขี่ไล่ไปแล้วนะ
อ่าอันนี้เป็นกล้องของตำรวจใช่ไหม นี่อันนี้คือเป็นตำรวจที่ขับรถยนต์และเป็นเสียงวิทยุอยู่
ส่วนข้างหน้านั่นคือสายตรวจที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่รถคนร้ายนู้นอยู่ข้างหน้า
เห็นไหมฮะโอ้โหดูไล่ล่าไปนี่เห็นไหม พี่ตำรวจบอกมีเสียงไม่รู้เสียงใคร
นะบอกนั่นไปรถสีส้มมานู้นเห็นไหมฮะผู้ก่อเหตุอะ นั่น
คือจะบอกว่าเขามีลูกอายุแค่สี่ขวบไปด้วยนะฮะมีเด็กอยู่ในรถด้วยนะฮะ
แล้วขับเบียดจักรยานยนต์ตำรวจเนี่ยโหเกือบล้มเกือบคว่ำนะฮะ
ตำรวจเขาก็โมโหเนี่ยสุดท้ายก็ไปจนมุมจนได้นะครับ
ที่มีเสียงบอกเสพยาบ้ามาใช่ไหมน่ะนี่ตรงนี้ยังไม่หยุดนะจะชนตำรวจอีกเห็นไหม
โอ้โห อุ้ยนั่นนั่น อุ้ย นี่ นี่ ตำรวจต้อง กระโดด หลบ ไปต่ออีกนะ
คือไปตรวจปัสสาวะเรียบร้อยนะฮะ สีม่วงฮะ เป็นยังไงคะ
ไม่เกินคาดเลยเนอะ เสพยาบ้า แต่ทีนี้ตอนที่จับได้ตรงนี้เนี่ย
เขาก็ไม่บอกว่าของกลางอยู่ตรงไหนอะไรยังไงสร้อยคอทองคำหนักสองบาท
ที่ไปวิ่งราวไปกระชากสร้อยเข้ามานี่นะฮะ เขาเอาแต่บอกว่าเขาไม่ได้ทำ
อ่านี่ในปอนนะอายุสามสิบสี่ปีนะครับทุกผู้ชมครับ
จนมุมตรง ตอนจะเลี้ยวรถหนีตำรวจเข้าซอยถนนจอมพลป.
เขตตะบนท่าสาราอำเภอเมืองลบบุรีนะฮะในปอนบอกไม่รู้เรื่อง
ผมมากับลูกสาวสี่ขวบมาจับผมทำไม ผมไม่ได้ทำอะไรผิด
แต่ปอนก็ดูแบบแหม อาการมันฟ้องอยู่นะฮะ อาการมันชัดนะคะ
นั่งไม่นิ่งเลยเนี่ย ถามแล้วแล้วขับรถหนีตำรวจทำไม
ตำรวจถาม ปอนบอกผมตกใจ ก็เห็นพี่ไล่มาเออนั่นสิ
ผมก็ขับหนีพี่ตำรวจพยายามค้นหาของกลางในรถนะฮะ
สร้อยของชาวบ้านที่ไปเอาของเขามานะฮะเอาไปเจอปืนปลอมหนึ่งกระบอก
เจอพวกขนมขบเคี้ยวนะฮะเจอตู้รับบริจาคของวัดวัดหนึ่ง
โอ้โห อ่านี่อันนี้ปืนปลอมนะขนม
คาดว่าเป็นของลูกสาวอายุสี่ขวบของปอนนั่นแหละ อ่า ค่ะ
แล้วก็ตู้รับบริจาคของวัดนวัดหนึ่งนะฮะ
แต่ว่าเด็กนี่ตำรวจต้องแยกมานะ นะฮะ คือช่วงที่ ค่ะ
กำลังตรวจสอบอะไรพวกนี้อยู่เนี่ยไม่เจอสร้อยคอ
แล้วก็มีพระเลี่ยมทองที่ปอนเนี่ยไปขโมยของเขามานะฮะ
หาทั่วรถก็ไม่เจอหาในตัวปอนก็ไม่เจอ ปอนบอกก็ผมบอกแล้วผมไม่ได้เอาไป
อ่าสุดท้ายเนี่ยระหว่างที่ คือตำรวจต้องแยกน้องมาก่อนนะฮะ
ตามหลักการขั้นตอนด้วยเพราะเด็กอะเนาะ ใช่ค่ะอายุสี่ขวบเองใช่ไหมน้องอะ
นี่ตำรวจบอกถอดรองเท้าหน่อย เพราะลูกสาวเนี่ยเขาบอก
บอกตำรวจคือเด็กก็คงไม่รู้เรื่องอะไรหรอกเด็กก็บอกว่าเห็นพ่อ
เห็นพ่อเนี่ยเอาสร้อยยัดใส่รองเท้า
ตำรวจก็เลยย้อนกลับมาอีกรอบนึงบอกอาปอนหาตัวตัวไม่เจอ

พี่พี่พี่ผมดูนะ น้องมัน บันทึกอยู่ตลอดกี้นี้ แล้วเมื่อกี้ใส่ที่คอสร้อยเอาไว้ตรงไหนตอนที่เบียดแล้วเบียดพี่จะล้มอะเราอยู่ไว้ตรงไหน ไอ้หนุ่มถอดรองเท้าดิ รองเท้าดิ ถอดรองเท้า เองมีผู้เสียหายเองถอดรองเท้า มันน่าจะใส่รองเท้าไม่ทันหรอกเพราะมันขับรถ เพราะว่าเป็นไม่ได้เราคือ เขาจะอยู่แถวๆนี้แหละ ดีหรือเปล่ามึงครับ ในรถนี่แหละไม่ได้ทิ้งไว้ในรถหรอกครับเพราะ
เบียดดูอยู่ เออเขาเบียดดูเห็นเห็นเห็นใช่ไหม ครับ

เดี๋ยวรองเท้าเนี่ยรองเท้าถ่ายรูปไว้ดิถ่ายรูป

ตำรวจบอกให้ถอดรองเท้าสิปอนถอดข้างขวาก่อน

อ่าจนต้องถอดอีกข้างหนึ่งเจอจริงนะฮะ

กรรมตามทันด้วยความรวดเร็ว ท่านผู้ชมครับสร้อยคอทองคำน้ำหนักสองบาท
พระเลี่ยมทองหลวงปู่ทวดหนึ่งองค์นะฮะมูลค่าเกือบแสนนะ อืม
วันนี้ทองขึ้นด้วยใช่ไหมน้องมิ้น ใช่ค่ะวันนี้ทองขึ้น
สองบาทในบาทหนึ่งวันนี้สามหมื่นสี่อะ สองบาทนี่หกหมื่นแปด
เกือบแสนอะ อืม ไม่รวมพระเลี่ยมทองอีกนะครับ ลูกสาวบอกอ่า
เห็นพ่อเอาสร้อยใส่รองเท้า น้องก็ตอบซื่อๆอะ
ไม่ได้ตั้งใจฟ้องไม่ได้อะไรยังไงนะฮะคือเด็กก็ ไร้เดียงสาค่ะ
คือเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้เอาเด็กไปเค้นไปสอบอะไรนะครับ
คือจังหวะไม่อยากให้เด็กอยู่ในช่วงที่พ่อถูกคุมตัวเนี่ย
ก็เลยต้องแยกเด็กมาดูแลก่อน เดี๋ยวต้องรอแจ้งผู้ปกครองคนอื่นเขาใช่ไหม ค่ะ
คาเขา คารองเท้า ปอนยังบอกว่ายังไงรู้ไหม ค่ะ ค่ะ บอกว่าอะไรคะ?

แล้วมันเข้ามาอยู่ที่เท้าปอนได้ยังไงนะคะ
นั่นไง ปอนบอกไม่ใช่ของผม
ปอน โอ้โหดีดหน้าดูเลยเนี่ยเห็นไหม เออ
สุดท้ายเนี่ยตำรวจบอกเอางี้
วีดีโอคอหาคุณลุงที่เป็นผู้เสียหายเจ้าของทรัพย์สิน

เพื่อจะถามว่าลุงใช่ไหมเนี่ยอืม
คุณนี่ลูกสาวก็ให้พ่อดูว่าใช่ไหมคนนี้

พอทางเจ้าทุกข์เขาบอกใช่
ใช่เท่านั้นแหละตำรวจก็ล็อกเลยทีนี้
ใช่แล้วก็กรึ๊บเลย
เสียงล็อกกุญแจมือ
โอ้โหนี่ฮะ
ผู้ชมครับมีกล้องวงจรปิดนะฮะที่เป็นหลักฐานสำคัญว่าปอนเนี่ยก่อเหตุจริงนะฮะ

ก่อนเกิดเหตุเราทำลูกศรไว้แล้วนะครับ
ปอนนี่ไปเดินอยู่ในร้านซ่อมรถอู่ต๋อย
ร้านซ่อมรถอู่ต๋อยริมถนนผนโยธินตะบนเขาสามยอดอำเภอเมืองลบบุรี
นี่ปอนเดินมานี่มาหาลุงนี่ปุ๊บ

บอกเออลุงถอดถอดพระเลี่ยมทองให้ดูหน่อยสิ

ก็อยู่ในอู่ก็คิดว่าเออ ไม่มีอะไร เออ
เขามาชวนคุยคนมาซ่อมรถอะไรยังไงเนี่ยเห็นไหม
ลุงไหนดูพระหน่อยสิแม่หลวงปู่ทวดด้วย

เดินดูแล้วไปไหนอะ ลุงยังไม่รู้ตัวนะ
ปอนก็เดินไปเรื่อย เออไปแล้วปอนไปแล้วปอน
จ้ำอ้าวเลยจากเดินเดินนี่รีบเลยเห็นไหม
ลุงแกก็เดินตามงงง ลุงแกก็อายุเยอะ

โอ้โหนี่ฮะเดินหนีแล้วก็ไปขึ้นรถเก๋งสีส้มตัวเองอะ
เวลาปฏิเสธก็ปฏิเสธแบบด้านๆเหมือนกันนะ นี่แล้วมีนี่เปิดประตูค้างไว้เลยนะ เตรียมขึ้นแบบหนีอย่างนี้เลยเหรอ มีลูกอยู่ในรถด้วยอะเกิดไปคว่ำไปอะไรขึ้นมาเนี่ยทำยังไง
ใช่ไหมไปชนไปคว่ำขึ้นมาเนี่ย ขับไปเลยนี่ไปดื้อดื้อจริงจริงนะพี่อุ๋ย

ลุงก็แบบเฮ้ยไงวะเนี่ยเอาไงดีนี่โบกมือหาคนช่วยดู

ทั้งมอไซค์รับจ้างพี่วินแถวนั้นทั้งตำรวจตอนนั้นพลเมืองดีก็ช่วยขี่รถขับรถไล่ตามไปอีกนะฮะ ไปอีกสองกิโลเมตรอะ จนสุดท้ายเนี่ยสกัดจับได้ อืม
แล้วถ้าสังเกตให้ดีนี่ตอนจับได้เสื้อสีอะไร สีแดงนะ ตอนอยู่ในอู่สีขาวนะ ปอนเอาเวลาไปเปลี่ยนเสื้อตอนไหนเนี่ย สีแดง ใช่ค่ะ อ๋อเขานี่เขาเออหรือเขาแค่ถอดเสื้อหรือเปล่าพี่อุ๋ย ก็นั่นไงแต่แหมแสดงว่าเตรียมไว้แล้วหรือเปล่าเตรียม

รองเท้า ใต้ รองเท้า อ่าเขาบอกผมไม่ได้ทำ เออพี่ไล่ตามผมผมตกใจผมก็หนี พอจับได้เจอบอกอ๋อของใครก็ไม่รู้ อืมอ๋อ อา แล้วมันมาคาอยู่ที่ เท้า
ได้ยังไงอะนี่ต้องให้คุณลุงวีดีโอคอลมาคุณลุงบอกใช่
แล้วย้อนไปไล่กล้องวงจรปิดที่อู่ซ่อมรถยิ่งกว่าใช่อีก
คือมันมัดตัวจนไม่รู้จะมัดยังไงแล้วนี่ปอนจำตัวเองได้หรือเปล่าก่อนดีกว่า
ตรวจปัสสาวะฉี่สีม่วงก็โอ้โห ซุปเปอร์ใช่
คือเห็นปอนแล้วปวดคอแทนเลยค่ะ
ลุงไพโรธบอกว่าก่อนหน้านี้สองวันเนี่ยคือไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเนี่ย
มีคนแปลกหน้ามาให้ถอดสร้อยให้ดูหน่อยแล้วถอดให้ดูเลยนะ
วันก่อนหน้านี้ปอนเนี่ยมาหาก่อนที่อู่เนี่ย
อ้างว่ารถน้ำมันหมด จะเอาพระมาจำนำ นะ
ตอนนั้นก็ยังสงสารอยู่น้ำมันหมดให้เงินไปตามเติมน้ำมันสองร้อย

ก็เหมือนกับคือปอนคงจะแบบตั้งใจมาทำให้เห็นหน้าไว้ก่อน
เช้าวันนี้มาอีกรอบนึงอ่ามาถึงเนี่ยที่เดินมาคุยตอนแรกเนี่ย
มาถามลุงนะลุงไพโรธที่อู่เนี่ย เอ๊ะลุงยี่ห้อน้ำยาขัดสีรถเนี่ยมัน
มียี่ห้อแบบไหนอะไรยังไงบ้าง เราถามความรู้ถามขอความรู้ อ่าเอาลุงสวมสร้อย
สวมพระอะไรเนี่ย ลุงแหละถอดมาให้ดูหน่อยสิ ผมดูพระได้
นั่นแน่ ผมดูได้แล้วไม่เห็นดูเลย ดูไปดูมาเป็นยังไง
คือลุงแกก็เหมือนกับอ้าวอ๋อไอ้หนุ่มคนนั้นมาสองวันก่อนอะ
ยังมาที่อู่อยู่เลยน้ำมันหมดอะ ยังให้เงินไปเติมน้ำมันสองร้อย คุ้นหน้าคุ้นตา
ก็ไว้ใจดีนะฮะสายตรวจเนี่ยเขาอยู่แถวนั้นพอดีนะครับ
ก็เลยวิทยุบอกกันนะฮะแล้วก็สกัดจับเอาไว้ได้
สายตรวจมาซื้อกาแฟแถวข้างร้านอู่ซ่อมรถของลุงพอดี พอดีเลยอ๋อมิน่าล่ะ
เดชบุญคุณพระช่วยเห็นไหม ส่วนเมียของปอนนะฮะ จริง
พอรู้ข่าวว่าสามีถูกจับก็รีบเดินทางไปรับลูกสาวทันที

พนักงานขับรถของหน่วยงานราชการแห่งหนึ่งนะ
แต่เมื่อสี่ปีก่อนเนี่ยเขาต้องออกจากงานเพราะไปมีเรื่องกับวัยรุ่น
แถวหน้าบ้านนั่นแหละ แล้วถูกวัยรุ่นเนี่ยมันใช้มีดฟันเข้าคอ
โดนเส้นประสาท ทำให้ประสาทเสียมีอาการทางประสาท
ทำอะไรเนี่ยมันจะไม่รู้ตัว คุณรัชพร ปอนเคยก่อเหตุลักทรัพย์มาหลายครั้งแล้ว ค่ะ
เพราะทำไปโดยไม่รู้ตัวเส้นประสาทมันเสีย ถูกวัยรุ่นฟันคอ ว้า
เส้นประสาทเสียก็เลยขโมยของโดยไม่รู้ตัวอย่างนี้เหรอคะ?
แต่ทุกครั้งเนี่ยจะเคลียร์กับเจ้าทุกข์ได้

มาครั้งนี้เนี่ยเมียบอกไม่ไหวแล้วคงต้องปล่อยไปตามกฎหมาย
ตำรวจก็แจ้งข้อหาเรื่องวิ่งราวทรัพย์นะฮะเรื่องหลบหนีเรื่องกระทำความผิดต่าง
แต่ปอนยังให้การปฏิเสธอยู่นะครับณขณะนี้
แต่ตำรวจบอกไม่เป็นไรหรอกหลักฐานมันก็ชัดเจนมีครบทุกอย่าง
ส่วนเรื่องเสพยาเสพติดก็แจ้งข้อหาเสพยาบ้าเพิ่มอีกหนึ่งข้อหาตรวจปัสสาวะปัสสาวะสีม่วง